ทุกผู้ชมครับนี่ก็ต้องตามนะฮะเพราะว่าที่กระบี่เนี่ยมีรถถูกยิงใส่เหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับสพเมืองกระบี่นะครับวันนี้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
คนร้ายใช้ปืนยิงใส่รถเก๋งคันหนึ่งนะครับนี่ฮะสภาพของรถนะครับ
นี่เต็มเลยประตูด้านข้างตรงนี้นะฮะนี่มันรูเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นริมถนนในพื้นที่หมู่เจ็ดตะมนต์กระบี่น้อยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
รถเก๋งเนี่ยจอดอยู่ข้างทางนะฮะประตูฝั่งคนขับตรงนี้ครับ
รอยกระสุนปืนลักษณะกระจายหลายจุดเห็นไหมฮะกระจายแบบนี้นะครับ
แต่มันไม่ทะลุประตูนะครับคนในรถก็เลยไม่ได้บาดเจ็บนะฮะโชคดีมากนะฮะ
ผู้ที่อยู่ในรถเนี่ยมีอยู่สามคนนะครับมีนายนาคินนามสกุลมีความสุข
เป็นเจ้าของรถเป็นคนขับแต่ตอนนี้นาคินบอกไม่ค่อยสุขแล้วเนี่ย
ถูกยิงเข้าไปอย่างนี้นะครับ มีนางสาวนาทิพวัน เขียวดำ
แล้วก็นางสาวถิติมากิ่งชุมนะฮะอีกสองคนนะครับ
นายนาคินเนี่ยบอกว่าขับรถไปรับนางสาวทิติมามาจากบ้านพัก
ระหว่างทางสังเกตเห็นรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขี่ตามมา ค่ะ
แล้วก็แซงหน้าไปนะครับคนในรถทุกคนเนี่ยมากันสามคนเนี่ย
เห็นตรงกันว่าคนขับรถจักรยานยนต์นี่แหละ คืออดีตสามีของนางสาวทิติมา
ที่นายนาคินคนขับรถยนต์เนี่ยเขาไปรับมานางสาวทิติมาเนี่ย
เขามีปัญหาทะเลาะกันอยู่กับสามีนะแล้วก็แยกกันอยู่ในตอนนี้
มาถึงจุดเกิดเหตุ นายนาคินบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายกับเสียงยางระเบิดครั้งหนึ่งนะฮะ
หลังจากที่รถจักรยานยนต์ขี่แซงไปอะนะ
ก็เลยรีบขับรถออกไปก่อนนะครับแล้วก็ไปจอดรถเข้าข้างทางสำรวจความเสียหาย
พอลงไปดูเนี่ยโอ้โหตกใจเลยฮะเพราะร่องรอยของมันเนี่ย
คล้ายถูกยิงด้วยกระสุนปืนก็เลยต้องรีบแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตรวจสอบจุดเกิดเหตุอีกครั้งครับทุกผู้ชมครับหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
วันนี้ก็ต้องลงพื้นที่ไปช่วงกลางวันแบบนี้แหละฮะไปดูหลักถงหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ เจอชิ้นส่วนที่เป็นสีรถยนต์คันที่ถูกยิงเนี่ยกระจายอยู่เต็มพื้นถนนเลยนะครับนี่ฮะ แล้วข้างทางมีรอยล้อรถจักรยานยนต์นะฮะคาดว่าจะเป็นจักรยานยนต์ของคน
ลักษณะก็คือขี่เข้าไปในป่าละเมาะข้างทาง ค่ะ
หลังจากที่แซงรถยนต์คันที่ถูกยิงไปนะครับ

คาดว่าคนร้ายคงจอดรถแล้วมานั่งรอดักซุ่มยิง
ระยะจากจุดซุ่มยิงไปยังรถของผู้เสียหายเนี่ยก็ประมาณสิบเมตรนะครับ
พิสูจน์หลักฐานไปเก็บร่องรอยการยิงจากรถที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
ถ้าดูรูกระสุนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่มันเข้ามาที่รถเนี่ยหกสิบจุดนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห
อาจจะเป็นพวกลูกปงลูกปลายอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เข้าไปหกสิบจุดนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายคงใช้ปืนลูกซองสั้นนะครับ
กระสุนเนี่ยเป็นกระสุนเม็ดลูกปลายขนาดเล็ก
น่าจะเอาไว้สำหรับล่าสัตว์ แรงเนี่ยมันไม่พอทะลุประตูรถได้หรอกตัวถังรถอะนะฮะ
แต่นี่ฮะมันก็ถือว่าข่มขู่ใช่ไหม
แล้วเกิดมันทะลุเข้าไปมันก็ยุ่งเหมือนกันนะครับ
ตำรวจสอบปากคำผู้เสียหายทั้งสามคนเรียบร้อยแล้วนะครับที่อยู่ในรถนะครับ
มุ่งปมก็คือปมขัดแย้ง ของอดีตสามีของนางสาวทิติมาที่นั่งมากับรถมากับเจ้าของรถนะครับ
เดี๋ยวต้องเร่งรวบรวมพยานหลักฐานติดตามตัวคนร้ายต่อไป
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยนะฮะ ตอนนี้รู้ชื่อแล้ว ชื่อในหมู อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านคนนี้ไม่ใช่ในหมูนะฮะ
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบที่บ้านแล้วไม่เจอตัวนะครับ
คาดว่ายังหลบหนีอยู่นะครับเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีมาสอบถามสอบปากคำกันต่อไป